คุณผู้ชมฮะเมื่อเช้าตำรวจมีปฏิบัติการนะฮะในการไปตรวจค้น สิบสาม จุด
จุดที่สำคัญคือ๑บ้านพักของเสียโป้
กับสองบ้านพักของนายตัวซึ่งเป็นคู่อริกับเสียโป้ในคดีไหน

เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมีคดีเยอะนะฮะในคดีที่มีการยิงกันหน้าร้านนวด
ในเขตภาษีเจริญเมื่อค่ำของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
คุณผู้ชมจำได้ไหมฮะคดีนี้นะครับ
แล้วก็เสียโป้ถูกออกหมายจับสี่ข้อหา
ข้อหาที่สำคัญข้อหานักก็คือร่วมกันพยายามฆ่า
และเสียโป้ก็ได้รับการประกันตัวออกมานะครับ
ปรากฏว่าทางตำรวจต้องเปิดปฏิบัติการ
ในการไปค้นบ้านพักของเสียโป้กับบ้านพักของฝ่ายตรงข้ามเสียโป้

เพราะว่าต้องไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
นี่คือสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่ตำรวจเขาต้องปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับ
โดยทางตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
ส่วนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่กองกำกับการสืบสวน
กองบังคับการตำรวจนครบานเก้า
แล้วก็หน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราช ยี่สิบหก นะฮะ
เข้าตรวจค้นบ้านเล็กที่หก
ก็คือตรงนี้มันหลายคู่หา
ซึ่งเป็นบ้านพักแล้วก็เป็นโรงงานผ้าของเสียโป้

ก็การตรวจค้นบ้านพัก
ซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์สูง ห้า ชั้น ปลูกติดกัน เจ็ด คูหา
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่พบเสียโป้
แน่นอนต้องพบเสียโป้นอนพักผ่อนอยู่ในบ้านพร้อมกับภรรยา
แล้วก็แม่นะครับแล้วก็มีคนงานเย็บผ้าจำนวนหนึ่ง
ซึ่งผลการตรวจค้นในเบื้องต้นนะต้องบอกแบบนี้ก่อนในเบื้องต้น

ตอนที่ทีมข่าวไปถามตำรวจที่เพิ่งไปตรวจค้นเนี่ย
ตำรวจบอกไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใด

เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะพูดกรณีที่ทางตำรวจผู้ใหญ่
เขาแถลงสรุปออกมานะครับผลการตรวจค้นนะฮะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกจิรกฤษจารุณพัฒน์
ภูมิกับการกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
เปิดเผยนะครับว่าการนำกำลังเข้าตรวจค้นวันนี้
ก็สืบเนื่องจากทางผู้บังคับบัญชาได้สั่งการให้กำลังพล
ชุดปฏิบัติงานเข้าหาหลักฐานเพิ่มเติมในคดียิงกัน
หน้าร้านสรีนวดแผนไทยซาวน่าแอนด์สปา
ถนนราชพฤกษ์ที่เขตภาษีเจริญ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
ซึ่งวันนี้ไม่ได้เข้าตรวจค้นแค่จุดเดียว

แต่ว่ายังมีอีกหลายจุด
ภายหลังจากตำรวจตรวจสอบบ้านเสียโป้เสร็จเรียบร้อยแล้ว

ผมให้ทำการค้นบ้านทั้งหมดแล้ว
ก็ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายใดก็ถือว่าดี

ใครที่กล่าวหาว่าผมเป็นผู้มีอิทธิพล
จะได้รู้ว่าผมไม่มีอะไร
ส่วนเรื่องคดีความเนี่ยเหตุการณ์ที่สรีนวดแผนไทยเนี่ยนะฮะ
เป็นคดีที่ผมถูกแจ้งข้อกล่าวหาขณะนี้
ก็กำลังปรึกษาทนายความยืนยันเหมือนเดิม
ว่าผมเป็นผู้บริสุทธิ์ผมไม่ได้ไปยิงใคร

ตำรวจไปตรวจสอบเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อนะฮะก็โชว์รอยสักนะฮะ
แต่คราวนี้พอให้สัมภาษณ์ก็ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อย
แล้วเอาฟังเสียงเสียโป้หน่อยฮะ หนักใจรูปคดีไหมคะว่าขณะนี้คือยังไม่ได้มีการแจ้งดำเนินคดีอีกฝั่งหนึ่ง คือเขาอันนี้ผมมันอยู่ใน
กระบวนกระบวนการยุติธรรมของเขาอะเพราะก็สื่อก็ประโคมอย่างเงี้ยผมคิดว่ายังไงผมก็ได้รับความเป็นธรรมอยู่แล้ว คือคุณรู้อยู่อยู่กับใจอยู่แล้วว่าคุณคุณคุณมีหรือไม่มี ปืนที่มา เวลา เวลา เวลาสมัครใจกันมาแล้ว

บ้านของฝ่ายเสียโป้อย่างเดียวหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านั้นแม่ของเสียโป้เคยให้สัมภาษณ์บอกว่า
ค่ะ ไปคือตำรวจเนี่ยไปเหมือนกันนะครับ
เพราะตำรวจเนี่ยไปที่บ้านเล็กที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดทับเก้า ถึง สิบ ถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าแขวงอรุณอมรินทร์เขตบางกอกน้อย
ซึ่งเป็นบ้านพักของนายธนบดีอิ่มใจหรือว่าตัวอายุ สามสิบสอง ปี
ซึ่งเป็นฝ่ายคู่กรณีที่มีปัญหากับน้องชายของเสียโป้ก็คือเสียบุ๊กชัดอานนท์นะฮะ
จนเกิดเหตุวุ่นวายที่ร้านนวดแผนไทยสรีซาวน่าเนี่ยแหละครับโดยบ้านนี้นะฮะเป็นตึกแถวสูงสี่ชั้น
เบื้องต้นก็ไม่พบนายธนบดีอาศัยอยู่ในบ้านนะ แต่จากการเข้าไปตรวจค้นบ้านโดยละเอียดเนี่ย ค่ะ
ไปพบอาวุธคุณอาวุธปืนเก้ามมสองกระบอกอาวุธปืนสิบเอ็ดมมหนึ่งกระบอก
อาวุธปืนลูกซองยาวหุ่นสงครามหนึ่งกระบอกรวมทั้งสิ้นเนี่ยสี่กระบอกพร้อมกระสุนปืนหกสิบเจ็ดนัด
แล้วก็กระสุนปืนลูกซองอีกสิบห้านัดนะครับโดยในบ้านพักเนี่ยพบผู้อาศัยชื่อว่านายวรัตน์
หรือก๊อตวงเพชรเขียวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นายก๊อตเนี่ยถูกจับซะงั้นเพราะว่ามีของกลางก็คือยาเค
ในธนบัตร ยี่สิบ บาท น้ำหนักเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสาม กรัม แล้วก็มียาเคชนิดเกร็ด หนึ่ง ถุงหนัก หนึ่งจุดสองสอง กรัม
ยาไฟฟ้าอีกครึ่งเม็ดนะฮะซึ่งในเบื้องต้นตำรวจก็ทำการบันทึกการจับกลุ่มที่สน.บางยี่ขัน
เท่ากับตรวจค้นบ้านโป้คำเปิดเผยจากตำรวจในเบื้องต้นบอกไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
ทั้งอาวุธปืนแล้วก็ยาเสพติด ส่วนตรวจตรวจในบ้านตัวนะครับก็พบทั้งอาวุธปืนลูกกระสุนแล้วก็เรื่องของยาเสพติด
ทีนี้ครับมีการแถลงข่าวกันคุณ มีการแถลงข่าวนะครับ
การแถลงข่าวนำโดยนี่คุณใครนำฮะพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผบตรเข้ามาคุมคดีนี้ด้วยตัวเอง
พร้อมกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและก็พนักงานสอบสวนในคดีทั้งหมด
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยผลการปฏิบัติการเมื่อเช้าในการตรวจค้น สิบสาม จุดนะครับ
โดยบอกว่าผลการปฏิบัติการตรวจค้นจับกลุ่มกลุ่มกระทำความผิดทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่ถูกยิง และฝ่ายนายโป้นะครับ
เป็นเพราะว่าตำรวจพยายามรวบรวมหลักฐานนะครับก่อนหน้านั้นเคยออกหมายจับไป
คือสารอนุมัติออกหมายจับไปเจ็ดหมายในคดีอาวุธปืน
ซึ่งรวมหมายถึงว่าคดีที่เสียโป้ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านั้นจำได้ไหมฮะ

แต่วันนี้ที่มาติดตามจับกลุ่มเพิ่มเติมแล้วก็ตรวจพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
เพราะสารมีการพิจารณาออกหมายจับอีกสามราย
ผู้สื่อข่าวถามว่าท่านละสามรายฝ่ายไหน จับได้ไหม
ตำรวจบอกก็จับได้แต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะอยู่ในขั้นตอนของสอบปากคำ
ผู้สื่อข่าวถามฝ่ายไหนท่านฝ่ายไหนเสียโป้หรือเปล่าหรือฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่ง
ตำรวจบอกผมพูดไม่ได้อยู่ในขั้นตอนของการสอบปากคำนะครับ
แล้วก็การตรวจค้นครั้งนี้ตรวจ สิบสามจุดหนึ่งสอง หลักพบปืนห้ากระบอกกระสุนหนึ่งร้อยนัด
กระบอกเป็นของฝั่งนายตัวหนึ่งกระบอกเป็นของเสียโป้เห็นไหม
เท่ากับของเสียโป้ก็มีนะตรวจพบอาวุธแล้วนะ ใช่นะครับ ค่ะทั้งสองฝ่าย
แล้วก็ทีนี้นะฮะถามผู้สื่อข่าวก็ถามเยอะเลยนะครับ
ถามท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะ
เรื่องยาเสพติดละท่าน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่ายาเสพติดมีทั้งสองฝ่ายเลย
ทั้งฝ่ายของเสียโป้และฝ่ายของนายตัวนะครับ
ตำรวจย้ำว่าดำเนินการตรงไปตรงมาตามพยานหลักฐานนะฮะ
ไม่ได้ล็อกเป้าว่าจะจับแค่ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้น
ทั้งหมดเป็นไปตามพยานหลักฐานนะครับ
พยานหลักฐานนะฮะสามารถที่จะเอาผิดคู่กรณีของเสียโป้ได้ไหม
นักข่าวถามแบบนี้ตำรวจบอกว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับ
ว่าตอนนี้ต้องรอการตรวจสอบอาวุธปืนและกระสุนปืนที่ตรวจยึดได้
จากทั้งสองฝ่ายนะครับว่าอาวุธปืนและกระสุนปืนเหล่านี้
เคยถูกเอาไปใช้ในคดีอื่นในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
หรือไม่คือมันต้องขยายผลไงคุณ
ไม่ใช่แค่คดีที่ร้านสรีนวดแผนไทยและซาวน่า

อาวุธปืนกระสุนปืนที่ตรวจยึดมาได้จากทั้งสองฝ่ายเนี่ย
เคยไปก่อเหตุที่ไหนอีกหรือเปล่านะครับ
หรือมีใครใช้หรือใครเอาไปทำผิดกฎหมายอีกหรือเปล่านะครับ
ส่วนปืนที่ยึดได้เป็นปืนที่ยิงในที่เกิดเหตุ
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมหรือไม่
หรือแค่พกไว้มันก็มีความผิดได้ทั้งสองอย่าง

ผู้สื่อข่าวถามว่าในวันนั้นตกลงเสียโป้
พกอาวุธปืนไปที่ร้านสรีนวดแผนไทยหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าอยู่ในสำนวน
เพราะวันนั้นเสียโป้เขาปฏิเสธใช่ไหม ใช่ค่ะ

นักข่าวถามว่าจะออกหมายจับใครเพิ่มหรือเปล่า

แล้วก็ในเหตุการณ์มีคนร่วมนับร้อยทีนี้ทั้งหมดทั้งมวล
ต้องดูพยานหลักฐานที่วันนี้ไปตรวจยึดมาได้
ปืนทุกกระบอกที่ยึดมาได้มีทะเบียนมีบางส่วนที่ดัดแปลง
คดีนี้ถือว่าเป็นคดีวัยรุ่นกำลังขนอง
รองพบตรบอกแบบนี้วัยรุ่นกำลังขนองนะฮะ
แต่ก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายใครผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับ
ผู้สื่อข่าวถามอีกหนึ่งคำถามบอกว่าเสียโป้เขาเคยนะ
เขาขอให้ท่านรองสุชาติเข้ามาดูแลคดีนี้หน่อย

รองสุชาติรองผบตรบอกว่าจะเป็นใครก็ตามมาทำคดี
ถ้าคุณถูกคุณได้รับความยุติธรรมแน่
แต่ถ้าคุณผิดแน่นอนคุณก็โดนจับแน่
ดังนั้นให้ความยุติธรรมแก่คนที่ทำถูกต้อง ค่ะ

ใช่ว่ากันไปตามพยานหลักฐาน
ใช่นะครับก็เท่ากับเป็นปฏิบัติการที่ตำรวจต้องดำเนินการ
ในการตรวจหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
อาจจะบุกจับครั้งต่อไปบุกตรวจครั้งต่อไป
ก็ต้องว่ากันไปตำรวจมีสิทธิ์ในการทำได้นะฮะ